มันมีคลิปคลิปหนึ่งค่ะตอนนี้เพิ่งถูกปล่อยลงในโลกโซเชียลนะคะ
เป็นรถกระบะคันหนึ่งไปขับจี้คันอื่น
แล้วเจ้าของคันที่ถูกจี้เนี่ยเขาก็มีคลิปหน้ารถไง
เขาก็เอามาลงคลิปนี้บอกว่า
โดนรถกระบะขับจี้อยู่เลนขวาบนทางด่วนบรมราชชนนีนะคะ
เขาก็บอกว่าผมไม่อยากมีปัญหา
ก็เลยเบี่ยงออกซ้ายให้กระบะไปเจอคันหน้าคันหน้าไปเลยคะเห็นไกลๆ

หลางเขาเอามาแชร์ คุณนพรัตน์โตทองหลางก็คือคันที่ถูกกระบะขับจี้ตอนแรก ลำดับแรกเนี่ยคือ Lamborghini ครับ
สีเหลืองก่อน แล้วก็เป็นรถของคุณนพรัชแล้วก็เป็น
รถกระบะคันเมื่อสักครู่นี้ คันรถกระบะเนี่ยจี้ของจี้รถคุณนพรัตน์
คุณนพรัชก็เลยเบี่ยงออกเลนซ้าย แล้วรถกระบะก็ตามไปจี้
ลัมโบกินี่ต่อ อืม อะภาพมาเลยนะฮะนี่แลมโบอยู่ข้างหน้าแล้ว
เร็วไง อ่า สักพักนึงเขาก็จะเบี่ยงซ้ายนี่ อ่า

ติ สมน้ำหน้
เป็นไงเป็นไง ไปโหลดเป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไงกล้าไหมกล้าไหม

กล้าไหม รู้ มันคือรถแข่ง อืม กล้าไหม

เขาอะ อีกราฟอะ มันมาจี้ท้ายพ่อตั้งนานแล้ว
นมันมีอยู่แค่นี้มันไปได้ที่ไหนกดตีน

ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เคราะห์ดีใช้คำนี้นะ

เล่นกับใครไม่เล่นไปเล่นกับลัมโบกินี่

คอมเมนต์แตกเป็นสองเสียง
สมควรแล้วไหมล่ะไปจี้เขาเนี่ย
ทำไมถึงเป็นคนขับรถจี้คนอื่นมันต้องเจอแบบนี้
แต่อีกเสียงนึงบอกว่าแล้วถ้าเขาเกิดมีธุระด่วนจริงๆอะ ทำแบบนี้ มันจะดีเหรอ?
ถ้าเกิดเขามีธุระด่วนที่ต้องรีบขับจริงเนี่ยมันก็น่าสงสารไหม
และอีกเสียงนึงอันนี้อันนี้ที่ฉันเคยเจอเองส่วนตัวเหมือนกันนะ
ถนนเมืองไทยนะคุณผู้ชมเลนขวาสุดคือเลนทำความเร็ว ใช่
ทำความเร็วในที่นี้คือไม่ได้แปลว่าเออขับร้อยขับร้อยสิบแล้วมันก็เร็วแล้วนะ
ไม่ใช่นะคะถ้าพูดถึงหลักสากลเลยจริงนะคุณผู้ชม
เลนขวาสุดคือเลนทำความเร็วถ้าเราวิ่งช้าเนี่ย กรุณาออกเลนซ้ายนะคะชิดซ้ายซะ
หลายต่อหลายครั้งบ้านเราเนี่ยเลนขวาสุดรถขับช้ามาก
มากมาก หลายคนก็เลยเห็นใจกระบะไงว่าแล้วถ้าคุณอยู่เลนขวาสุดแล้วคุณขับช้าแบบนี้
มันก็ไม่แปลกที่เขาจะต้องจี้เพราะมันคือเลนที่ทำความเร็ว
หลายต่อหลายครั้งที่ฉันต้องเบี่ยงไปวิ่งเลนซ้ายเพราะเลนซ้ายไม่มีใครวิ่งเลย
แต่ดูจากกล้องเนี่ยรถคันที่ติดกล้องก็ขับรถเร็วประมาณหนึ่งนะ
แต่ถึงได้บอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณขับช้ากว่าคันหลัง
คือเลนทำความเร็วไม่ได้แปลว่าให้วิ่งเร็วแล้วไม่ได้กำหนดว่าเออมันต้องเร็วเท่าไหร่อย่างไร
แต่มันคือเลนที่เอาไว้ทำความเร็วถ้าคุณเร็วน้อยกว่าเขาอะ
หรือถ้าคุณคุณก็ต้องเบี่ยงออกซ้ายเพื่อให้เขาไปก่อนแล้วคุณค่อยเบี่ยงกลับมาก็

ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกมันเป็นสองเสียง

ถ้าไม่เบี่ยงออกซ้ายเองนะคุณผู้ชมบางทีกระพริบสัญญาณไฟก็ได้
บอกให้คันข้างหน้ารู้ว่าขอทาง
อย่าไปจี้แบบนั้นเพราะว่าการขับรถจี้เป็นอันตรายนะคะ

อุบัติเหตุขึ้นมาเบรกกระทันหันขึ้นมานี่สูญเสียได้นะคะ